ต้องบอกว่าการแข่งขันครั้งนี้ดุเดือดพอสมควร
ใช้เวลาเกือบหกสิบหกชั่วโมงค่ะ
ก็มีการออกมาวิเคราะห์ถึงสาเหตุว่า
โดยประธานกรทคบอกว่านั่นก็เป็นเพราะว่า
คลื่นในประเทศไทยนั้นมีอย่างจำกัด
และที่สำคัญค่ะการถือคลองคลื่นความถี่ของผู้ให้บริการบางราย
ก็ใกล้จะหมดอายุแล้วด้วยค่ะ
อีกท่านหนึ่งที่ถือว่าทำงานหนักเหมือนกัน

ประธานคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือว่ากทค.
ก็มีการออกมาวิเคราะห์สาเหตุการแข่งขันที่รุนแรง
ครั้งนี้ไว้สี่ประเด็นด้วยกันค่ะ
เป็นอันดับที่สองของอาเซียนรองจากสิงคโปร์
ยังคงขาดแคลนเรื่องของคลื่นความถี่อยู่ค่ะ
เหตุผลต่อมานะคะผู้ให้บริการมีความต้องการคลื่นความถี่
เพราะว่าภายใน๓๕ปีข้างหน้า
วงการโทรคมนาคมของไทยจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง
เพื่อรองรับการใช้งานด้านข้อมูลที่มหาศาลค่ะ
หากภายใน ห้า ปีนะคะกศธชไม่มีการจัดสรรคลื่นความถี่
ก็จะเกิดวิกฤตคุณภาพการให้บริการ
ผู้ให้บริการจึงต้องเก็บคลื่นความถี่ไว้ให้ได้ค่ะ
รับรองได้ว่าขีดความสามารถในการแข่งขัน
หมดลงอย่างแน่นอนภายในเวลา สามสี่ ปี
ในประมาณช่วงเวลา สามถึงห้า ปีนี้
รับรองว่าจะหมดความสามารถในการแข่งขันในตลาด

ความต้องการคลื่นความถี่ในการให้บริการข้อมูล
จึงต้องช่วงชิงคลื่นความถี่ในครั้งนี้ให้ได้ค่ะ

เนื่องจากว่าคลื่นความถี่ส่วนใหญ่นั้นยังติดอยู่ในสัญญาสัมปทาน
ขณะที่ผู้ให้บริการบางรายจะหมดสัมปทานคลื่นความถี่อีกไม่กี่ปีข้างหน้า
หากพลาดโอกาสครั้งนี้ก็อาจจะสูญเสียความสามารถในระยะยาว
โดยเฉพาะเรื่องของการแข่งขันทางธุรกิจนั่นเอง